งูขู่ต้องขู่ตอบกลับไปครับ
มามามา มาใกล้ๆนี่ มาใกล้ๆนี่ อืมฮึ ฮึฮึ
คุณได้ยินไหม ไอ้เสียงฟูฟูแล้วก็ฟ่อฟ่อว่าจะ
กู้ภัยขู่งู ก็เห็นว่าเป็นงูเห่า ก็เลยเห่าตอบ
เห็นหมาเห่าอย่าเห่าตอบอันนี้เห็นงูเห่าอย่าเห่าตอบเหรอ
เอาเล่าให้ฟังแบบนี้คือ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
ก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบงูเห่ามันเลื้อยเข้ามาตรงกำแพงบ้าน
คือเขาก็ไปที่เกิดเหตุแหละครับแต่ไอ้งูเห่าตัวนี้มันดูแล้วเนี่ยดุร้ายพอสมควร
มันขู่ฟู่ฟ่อใส่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาด้วย
แต่ยังไงซะด้วยความสามารถของเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขามีประสบการณ์
แล้วก็จับได้นี่ยังไงซะจับได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงฮะ
จับมาก็ความยาวสองเมตรแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ ธรรมชาติเฮ้ย
ไอ้ช็อตปล่อยอยากให้ดูอีกที นี่นี่ปล่อยแล้วนะคุณดูนะ ไหนไหน
มันวิ่งเลื้อยลงไปเลย อะไปสิไปสิโอ้โหมันชูคอขึ้นมา
แล้วก็ หันกลับ หันมาขอบคุณขอบคุณคุณพี่กู้ภัย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ แต่ แต่ให้ผมไปไหนครับผมไม่เคยมาแถวนี้ครับ บ๊าย บาย
คือคุณลองนึกภาพดูนะเหมือนคุณโดนลักพาตัว
มัดใส่ถุงกระสอบ แล้วคุณพามันไปยังที่ที่มันไม่เคยไป
บางทีมันก็สงสัยว่า ผมอยู่ไหนครับผมต้องไปทางไหนครับ
อะไรแบบนี้ไง ออกมาจากถุงเสร็จไปทางไหนต่อ
มันอาจจะแค่ชูคอขึ้นมาถามกู้ภัยว่าไปทางไหนครับให้ซ้ายขวาดีครับ
นี่ดูเข้าใจงูดีจังเลยนะ แต่ว่ายังไงก็น่ากลัวอยู่ดีอะ
มาปล่อยแล้วมันก็ไม่ยอมไปเอาชูคอขึ้นมาอีกมันบอก
มาที่นี่อะไม่คุ้นเลย หวาดเสียว เออ คืออย่างนี้คืออย่างนี้ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
ทำไมเขาต้องไล่ให้มันไปเหตุผลเพราะว่าพอปล่อยไปแล้ว

หันหลังให้มันแล้วเดินขึ้นรถคุณจะไปเห็นได้ไง

ใช่ไหมมันปุ๊บมาฉกขาทำไง